ต่อไปจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาฟังข่าวดี กันบ้างครับ อ่าฮะ
สำหรับแฟนๆไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์นะคะ
สำหรับใครที่ชอบดูดวงตรวจดวงชะตาราศีเนี่ยนะคะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะรองศาสตราจารย์ดรอำพรสุกเกษม
หมอดูเจ้าของคอลัมป์ฮิตหลายคนเป็นแฟนของคุณคุณหมอนะคะ
เพราะว่าหลายคนถ้าดูคู่สร้างคู่สม
คือทุกคนเนี่ยซื้อบางคนซื้อคู่สร้างคู่สมเพื่อเปิดดูดวงอย่างเดียวเลยค่ะ
คนไปยืนที่แผงหนังสือแล้วก็เปิดดูดวงอย่างเดียว
จะเป็นดวงรายปักสิบห้าวันนะคุณ
และจะดูนะคุณหมอจะดูให้หมดเลย
การเงินเอ่ยการงานความรักครอบครัวสุขภาพการเดินทาง
ดูแบบละเอียดยิบเลยโอ้โหแม่นเป๊ะเขาบอกอย่างนี้

คู่สมกับราศีจากนิตยสารดังคู่สร้างคู่สมนั่นเอง
ล่าสุดค่ะจะมาจับปากกาทำนายดวงชะตา

ไทยรัฐออนไลน์นะคะแล้วก็ไทยรัฐทีวีด้วย
นะคะจะมาอยู่กับเราที่นี่เลยนะคะ
จะไปตรวจสอบกันว่าแม่นขนาดไหนกับอาจารย์อำพร
หมอดูที่มีเสียงชื่นชมว่าแหมแม่นเหลือเกินค่ะ

เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจไม่คุ้นหู
แต่ถ้าบอกว่าท่านคือหมอดูเจ้าของนามปากกาอุตราศาสตร์
ประจำคอลัมน์ดูดวงคู่สมกับราศี
นิตยสารชื่อดังคู่สร้างคู่สม
รับรองว่าต้องร้องอ๋อแน่ๆค่ะ
เพราะได้รับเสียงชื่นชมและยอมรับจากนักอ่านส่วนใหญ่

มาตลอดระยะเวลายาวนานกว่า สามสิบ ปี
เส้นทางการเป็นหมอดูของอาจารย์อำพรนั้น
เริ่มต้นจากการศึกษาตำราโหราศาสตร์ด้วยตัวเอง
ประกอบกับได้รับคำชี้แนะจากพระอาจารย์ที่เคารพนับถือ
ก่อนจะได้รับโอกาสจากดำรงพุทธตาน
ก่อตั้งนิตยสารคู่สร้างคู่สม
ซึ่งเป็นเพื่อนรักที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน
เขียนคอลัมป์ดูดวงลงในนิตยสาร
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมา
จนกระทั่งหนังสือมีอันต้องปิดตัวลง
เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ
จุดเริ่มในคู่สร้างคู่สมก็คือ
ดังได้บอกแล้วผมเรียนบ้านสมเด็จรุ่นเดียวกับห้อง
เดียวกับคุณดำรงเป็นเพื่อนสนิท
ผมก็มีความสนใจ มีความรู้ทางโหราศาสตร์อยู่บ้างแล้ว

เขาก็ให้เขียนอนุญาตให้เขียนเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วก็ปรากฏว่าแฟนติดดี
ท่ามกลางความใจหายของแฟนคอลัมน์
ล่าสุดต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆไทยรัฐทีวี
ที่ชื่นชอบเรื่องของการดูดวง
เพราะอาจารย์อำพรหรืออุตราศาสตร์แห่งคู่สมกับราศี
จะกลับมาพยากรดวงชะตาราศีแบบรายปัก
ครบทุกเรื่องทั้งความรักความสัมพันธ์
การงาน การเงิน สุขภาพ และโชคเคราะห์
ผ่านสองช่องทางของไทยรัฐ
ได้แก่ไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวี
ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล
ประเดิมที่ปักหลังวันที่ สิบหก มกราคมนี้ค่ะ
ขอเรียนถึงบรรดาแฟนคลับ ของอุตราศาสตร์

แต่จะมารับใช้ท่านผู้อ่านทางไทยรัฐออนไลน์
และไทยรัฐทีวี
อาจารย์อำพรยังฝากย้ำอีกด้วยนะคะ
ว่าถ้ายังเชื่อมั่นว่าอาจารย์พยากรได้อย่างถูกต้องแม่นยำ
ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันเหมือนเดิมค่ะ

ใช่หลายคนรอติดตามไงเพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เช้าข่าวชัดโซเชียลติดตามได้เลย
ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก รวมถึงชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นี่
คือถ้าวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกไปตกวันไหน

หลายคนจะได้ดูดวงรายปักกันนะครับ

เพราะอาจารย์นบท่านจะดูดวงรายวัน
รายวัน ของอาจารย์อำพรดูดวงรายปักนะฮะก็จะดูครบหมดเลย

ความรักการเดินทางสุขภาพการเงินการงาน
ส่วนใครอยากอ่านแบบเต็มก็เข้าไปได้นะคะ

อังคารที่ สิบหก มกราคมนี้แล้ว
ถือว่าเป็นปักแรกที่อาจารย์อำพร
มาดูดวงให้กับคุณผู้ชมนะครับ